เนื่องจากว่าตัวแทนแก่นำของพักพลังประชารัฐนั้น

ไปเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีในนามบัญชีบรายชื่อของพัก

ท่านจะตอบว่าอย่างไรไปฟังครับ
ยังยังยังก็เสนอก็เรื่องเขาว่าเชิญผมเมื่อไหร่ก็จะผมมีเวลาถึงวันที่แปดนั่นแหละ
เขามาเชิญผมเมื่อไหร่ก็ผมก็รับยินดีขอบคุณแต่ยังไม่รับ ขอบคุณที่เชิญ
ก็มาเชิญก็รับทราบว่ามาเชิญผม แต่ผมจะรับไม่รับ ผมมีพี่เวลาพิจารณาที่จะประกาศรับเซ็นตอบรับเป็นเอกสารผมถึงวันที่แปดอะ ไม่ต้องมาถามผมทุกวันหรอก
ตามนั้นมีเวลาตัดสินใจถึง แปด กุมภานะครับขณะที่นายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวหลังหามรือกับรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายวิษณุเครืองามบอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ตอบรับคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐจะหยุดโพสต์และเคลื่อนไหวในโซเชียลจนถึงวันเลือกตั้ง
เพราะว่าไม่ให้มันสุ่มเสี่ยงในการทำผิดกฎหมายขณะที่การประชุมคอรมอสัญ
จรหรือการลงพื้นที่ไปพบปากกับประชาชน
รวมทั้งรายการทุกคืนวันศุกร์ยังทำได้แต่ว่าต้องระวังนะครับ
มีรายงานเรื่องของภารกิจของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้
เช้านี้ก็จะมีการแถลงผลงานสี่ปีของรัฐบาล
ท่านนายกแถลงคนเดียวและไม่มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชน
จากนั้นสักสี่โมงเย็นสี่โมงครึ่งนะครับ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐแล้วก็ทางด้านของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ก็คือนายอุตมะสวนายนพร้อมกับแกนนำ
จะเดินทางไปพบเพื่อไปเชิญให้เป็นนายกในบัญชีรายชื่อของพักนั่นเองนะครับ
เรื่องต้นก็มีการเตรียมจัดห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้า
แล้วก็จะให้สื่อมวลชนบันทึกภาพแล้วก็นำเสนอข่าวได้ตามปกติ
จากนี้เป็นที่น่าสังเกตว่ากำหนดการของนายกที่จะเดินทางลงพื้นที่
ในวันเสาร์ที่สองกุมภาพันธ์นั้นเนี่ย
ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมออกกำลังกายกับประชาชนที่สวนวัชิระเบนจทัศน์
ก่อนจะไปพบกับตัวแทนของผู้ค้ากลุ่มสากลสมาคมกลุ่มตัวแทนผู้ค้าตลาดนัดสวนจตุจักรนะฮะ
ของเมื่อวานเนี่ยคณะทำงานของนายกเองก็ได้พิจารณาเลื่อนออกไปก่อน
เนื่องจากว่าเกรงว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งได้นั่นเองนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยหลังคณะกรรมการบริหารพักประชุมกันกว่า แปด ชั่วโมง
ก็มีมติเห็นชอบบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคสามรายชื่อคือหนึ่งคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
นายชัดชาติสิทธิพันธ์และสามคือนายชัยเกษมนิติสิรินะครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักระบุว่า
เนื่องจากว่าทั้งสามคนมีความสามารถเหมาะสมในแต่ละด้าน
ทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของกฎหมายก็เลยเสนอชื่อทั้งสามคนนี้นะครับ
ในฐานะของทีมงานพรรคเพื่อไทยนะครับที่มีทุกฝ่ายนะครับ
ท่านกิติรัตน์ก็จะเป็นองค์ประกอบในการช่วยทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรค
แล้วก็ท่านวิโรธก็จะนำพามวลสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเข้าไปร่วมกัน
เราห้าทั้งหมดของกรรมการบริหารทั้งห้าผู้นำของเรา
และทั้งส่วนต่างก็จะสามารถนำพาพรรคเพื่อไทย

และยังบอกด้วยนะครับว่ากรณีที่พักเพื่อไทยส่งผู้สมัคร
ระบบเขตครั้งนี้เพียงสองร้อยห้าสิบคน
ไม่ใช่เพื่อหลีกทางให้กับพักสาขา
แต่ว่าด้วยกลไกแล้วเนี่ยและเงื่อนไขในรัฐมนูล

ตัดสินใจเลยว่าจะส่งผู้สมัครในเขตที่มั่นใจว่าจะคว้าที่นั่งได้เท่านั้น
อื่นที่ไม่มั่นใจก็คือไม่ส่ง